คุณผู้ชมฮะตอนนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านคุ้มหินปูนที่จังหวัดสุรินทร์บอกว่า
โอ้โหภาวะแทบจะอยู่ในชุมชนไม่ได้แล้วเพราะอะไรคุณ

คือมีผู้ชายคนหนึ่งวัยยี่สิบห้าปีนะครับ
คือทั้งป่วยจิตนะหื่นกามดมกาวเมาเหล้าขโมยของ
เคยออกข่าวว่าข่มขืนแล้วก็สำเร็จความไคร้กับผู้หญิงไปสี่ราย
โดนจับโดนรวบแล้วนะฮะแต่สุดท้ายโดนปล่อยตัวออกมา

และครั้งล่าสุดมาก่อเหตุกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผู้หญิงคนนี้
คุณผู้ชมไปดูเธอเล่าหน่อยนะครับ

เราล้มล้มไปชิดไปกำแพงมันปุ๊บมัน ทางค้างเนี่ยเราก็นอนไปแล้ว อืม ก็ทางค้างเลยลุกขึ้นมันถอดกางเกงมัน
พี่อำภัยเป็นชาวบ้านในหมู่บ้านคุ้มหินปูน
ที่บ้านโคกสวายหมู่สิบแปดตำบลท่าสว่างอำเภอเมือง
จังหวัดสุรินทร์นะฮะรอดชีวิตมาได้จากการเกือบจะถูกข่มขืน
แล้วดูสิพี่อำภัยเขาเล่าแบบออกรถมากเลยนะ
ทำท่าทางให้ดูว่ามันจับแบบนี้ทำพี่แบบนี้
มันจับแบบนี้มันถกกางเกงพี่มันทางขาพี่อะไรแบบนี้นะครับ
โดยเธอบอกว่าเธอเกือบจะโดนนายรุ่งเรืองอายุ ยี่สิบห้า ปีข่มขืนเธอนะฮะ
แต่พี่อำภัยต่อสู้ขัดขืนจนเอาตัวรอดมาได้นะฮะ
อำภัยเล่าให้ฟังบอกว่านายรุ่งเรืองเข้ามาในบ้าน
หวังจะข่มขืนพี่บีบคอพี่ให้นอนลงไป

แต่พี่ใช้กำลังของผู้หญิงตัวนิดเท่าที่มีละคุณ
จากตั้งสติได้แล้วใช้แรงทั้งหมดผลักผลักนายรุ่งเรืองเนี่ยกระเด็นไปติดหน้าต่างเลย ตะโกนเรียกคนข้างบ้านให้ช่วยเหลือนะครับนายรุ่งเรืองเนี่ยเห็นพี่ใช้กำลังใส่ก็ คงตกใจเหมือนกัน เออ ค่ะ

พี่อำภัยไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ว่าคดีไม่คืบ
อย่างนี้ทั้งพี่อำภัยแล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นก็ต้องกลัวสิ

กลัวสิอย่างที่ผมบอกวีรกรรมอะไรบ้างล่ะคุณ
จิตหื่นกามดมกาวเมาเหล้าขโมยของไปทั่ว

ใช่ฮะและไอ้ที่ไปขโมยของเนี่ย
ไปบ้านของคุณตาแหลมณกุลรำคุณตาอายุแปดสิบปีแล้ว
คุณตาก็เป็นอีกหนึ่งชาวบ้านที่เดือดร้อน

พี่อำภัยก็มานั่งคุยกับคุณตานะมานั่งเล่าให้ฟัง

นายรุ่งเรือง ขโมย ของตั้งแต่ ของเล็กของน้อยชาวบ้านหลายรายไหมเขาโดนแบบนี้
ไปจนถึงโทรศัพท์มือ ถือรถจักรยานยนต์ก็เอาไปเลย รายได้ไม่ เพิ่ม
ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ
คุณตาโดนขโมยอะไรบ้าง
หลังจากข่มขืนเมียแล้วก็มาเอา

จ้าโดนจะข่มขืนพอดีสู้กับมันไหวสู้ตอนที่ว่ามันเอาเราลงแล้วแต่ดีนะมันไม่ลงมือตบถ้ามันตบอะไรเราไม่รู้ว่าจะชนะมันหรือเปล่า แค่บิดให้เรานอน
ลงไปแล้วมันลุกขึ้นทางขาอย่างนี้จะถอดกางเกงมัน เราก็เลยลุกขึ้นได้

ชาวบ้านชาวช่องเขามาจับกลุ่มคุยกันนะ
เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกโอ้โหนายรุ่งเรืองเนี่ย
เป็นคนเดียวกับที่ฉุดแม่บ้านในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
จังหวัดสุรินทร์เข้าไปในห้องน้ำหวังข่มขืน

เคยเป็นข่าวดังมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ชื่อรุ่งเรืองแต่พฤติกรรมนี้สุดเลยจริงนะ
แล้วทำไมทำไมถึงยังโดนอะไรแบบนี้
ทำไมไม่โดนจับไปทำไมตำรวจถึงยังปล่อยมา
คืออย่างนี้ฮะนายรุ่งเรืองเป็นผู้ป่วยจิตเวท
พอตำรวจควบคุมตัวไปแล้วมีใบว่าเป็นผู้ป่วยเนี่ยนะฮะ
ก็จะถูกปล่อยออกมาและทีนี้การดูแลของครอบครัว
พ่อก็ปล่อยให้อยู่บ้านเพียงลำพังเพราะพ่อไปทำงาน
นายรุ่งเรืองอยู่บ้านก็ดมกาวเมาเหล้าขโมยของเป็นประจำก่อน
อารวาสไปทั่วหมู่บ้านนะครับนอกจากนี้อย่างที่บอกไป
พฤติกรรมหื่นกามออกข่มขืนชาวบ้าน
สำเร็จความไคร้ไปแล้วสี่รายและยังมีอีกรายกำลังจะถูกข่มขืนนะ
เอาตัวรอดมาได้ก็คือพี่อำภัยนี่แหละฮะที่ผ่านมาแจ้งตำรวจไปแล้ว
แต่ก็ถูกปล่อยตัวกลับมาแล้วครับสร้างปัญหาแบบนี้มากว่าสิบปี
อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคุณนะนำตัวไปบำบัด
เพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้าน
กลัวว่าจะก่อเหตุร้ายมากกว่านี้ถึงขั้นฆ่าคนอื่นจนตาย
ที่แรกนะข่มขืนค่ะเข้ามาประมาณเที่ยงคืนอะ

แล้วก็ไปโรงพักไปก็ไม่ได้เรื่อง
ทีนี้ก็มาขโมยของ

นี่ยายเจ็ดสิบหกปีแล้วยายยังเกือบโดนทั้งข่มขืนทั้งขโมยของ
ตายแล้วยายแบบยายแก่แล้วแล้วยังจะมาทำยายอีกอะ
ใช่ครับผู้สื่อข่าวของเรานะไปที่บ้านของนายรุ่งเรือง
แต่ปรากฏไม่เจอใครไม่พบตัวนายรุ่งเรืองนะฮะ
ทราบว่านายรุ่งเรืองออกไปทำงานได้เหมือนกัน
แต่ไม่นานก็จะกลับมาก่อเหตุแบบนี้อยู่ตลอดนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เดี๋ยวทางผู้สิทธิ์ของเราคงต้องประสานทางเจ้าหน้าที่นะ
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่ดูแลผู้ป่วยจิตเวทในพื้นที่เนี่ย

เพราะไม่งั้นชาวบ้านเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้จริงนะครับ ใช่แล้ว
พอมาเจอมาแบบนี้หลายปีจริงครอบครัวนี้สำคัญมากนะ

อย่าให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ